เชื่อว่าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ
คดีน้องเต้นายธนิษฐ์ทันหสุนทร
ที่ถูกคนร้ายแทงจนเสียชีวิตเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้า
คดีนี้ขึ้นสู่ศาลนะคะไปอยู่ที่ศาลชั้นต้น
แล้วก็กว่าจะไปถึงศาลเนี่ยทางครอบครัวของน้องเต้โดยเฉพาะคุณพ่อ
คือลาออกจากงานเลยนะแล้วก็พยายามไปรวบรวมไปหาพยานหลักฐานต่าง
เพื่อที่จะให้ศาลลงโทษคนที่ก่อเหตุให้ได้
แต่ว่าสารท่านให้เหตุผลว่าจากสำนวนตั้งแต่ในชั้นของพนักงานสอบสวนนะคะ
แล้วก็พยานหลักฐานต่างมันไม่ชัดมันไม่สามารถที่จะลงโทษจำเลยในคดีนี้ได้
สำนวนมันอ่อน ช่วงสงกรานสิบห้าเมษายน
แล้วเนี่ยหลักฐานมันมีแค่คลิปภาพประมาณนี้ค่ะแล้วก็มุมมันมืด
แล้วก็จุดที่แบบที่ถูกแทงเนี่ยมันมองไม่เห็นแล้วมันรับตาไปแล้ว
ส่วนพยานปากสำคัญไปมาก็เหมือนกับ ฟันเฟือนวิกลจริตไป

เพราะประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ล้มมาให้การในชั้นศาลอะไรไม่ได้เลย
แล้วก็เป็นเรื่องเศร้าอะค่ะพอสารชั้นต้น ท่านไม่ลงโทษจำเลยในคดีนี้

คุณพ่อคือเสียใจเพราะหวังเอาไว้มาก

ใช่เนี่ยกระโดดลงมาจากสารอาญารัชดาพิเศษเนี่ยค่ะ

คุณพ่อชื่อว่านายสุภาชัยทันหสุนทร
เรื่องนี้ค่ะตอนนี้ตำรวจชุดของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
กำลังทำงานแล้วก็ไล่ตรวจสอบย้อนหลังอยู่นะคะ
ตั้งแต่กล้องวงจรปิดไปไล่ย้อนดูสำนวนใหม่

แต่ว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการสรุปหรือว่ารายงานอะไรเพิ่มเติมมา

แต่ว่ากลายเป็นมีข่าวเศร้าอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าช่วงเช้าวันนี้คุณปู่ของน้องเต้
ก็คือคุณพ่อของนายสุภาชัยที่กระโดดตึกลงมาจากอาคารสารอาญารัชดาพิเศษเนี่ยค่ะ

คือตรอมใจ ที่ตัวลูกชายก็คือนายสุภชัยกระโดดตึกลงมาจากศาลอาญาไงคะอืม

แล้วก็ตรอมใจที่หลานก็คือน้องเต้ถูกแทงตายตั้งแต่ปีห้าเก้า
แล้วยังไม่มีความคืบหน้า คนร้ายยังไม่ถูกดำเนินคดียังไม่เข้าคุกเลยอะ

เนี่ย ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะทนายอนัญชัยชัยเดชโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะ
โพสต์เอาไว้ว่าอีกหนึ่งชีวิตวันนี้ ผมทราบข่าวว่าคุณพ่อของคุณสุภชัยทันหสุนทร
ชายที่กระโดดตึกสารอาญาเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้า
เสียชีวิตเพราะตรอมใจที่คุณสุภชัยกระโดดตึก
รวมแล้วสี่ชีวิต น้องเต้เพื่อนน้องเต้ คุณสุภชัยก็คือพ่อของน้องเต้
และพ่อของคุณสุภาชัยซึ่งคือปู่ของน้องเต้เนี่ยค่ะ ที่ต้องมาตายเพราะเรื่องนี้
เพื่อนของน้องเต้ถูกทำร้ายตอนที่งานศพระหว่างงานศพน้องเต้
ซึ่งคดีอันนั้นก็ยังมืดมนต์อยู่เหมือนกัน
คือทนายอนันตชัยเป็นคนที่ทำคดีดังเรื่องชายร้านขายขนมปัง
แล้วทนายอนัญชัยเนี่ยเคยให้ข้อมูลบอกว่าตอนที่เขาไปว่าความคดีต่างในศาลเนี่ย
พ่อของน้องเต้ตอนที่กำลังหาทางจัดการเรื่องของคดีลูกเนี่ย
ไปนั่งฟังเขาทำงานในชั้นศาล เพื่อจะเก็บข้อมูลว่าทนายเขาสู้แบบไหน

ใช่คุณพ่อคือทุ่มเทมากอย่างที่บอกค่ะ
จนมารู้ว่าเนี่ยครอบครัวมีปัญหาตรงนี้
นายอนัญชัยเลยเข้ามาช่วยคดีนะตอนนี้เข้ามาช่วยทำคดีนี้นะ
ให้กับครอบครัวนี้นะทนายอนันตชัยเนี่ยนะครับ
ซึ่งวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ไปพบครอบครัวของน้องเต้ที่วัดกุณฑีนะฮะ
เป็นสถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพ ทั้งของน้องเต้ นายสุประชัย
คุณพ่อของน้องเต้นะเมื่อทีมข่าวไปถึง
ทางครอบครัวบอกว่าต้องการจัดงานแบบเรียบง่ายแล้วก็ไม่อยากนำเสนอข่าวอะไรเพิ่มเติมแล้ว
เพราะว่าตอนนี้ครอบครัวบอบช้ำมากทุกคนก็เริ่มตรอมใจเสียชีวิตตามกันไปทีละคน
ทางครอบครัวก็ได้บอกทางทนายอนันตชัยไปแล้วว่าอยากจะให้ลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปก่อน
เพราะว่าอยากจะขอความเป็นส่วนตัวในการจัดงานศพเพิ่มอีกเพราะว่าต้องมีศพของปู่น้องเต้อีก
เท่ากับว่าตอนนี้ครอบครัวนี้มีสามศพ มีน้องเต้พ่อน้องเต้แล้วก็ปู่น้องเต้นะครับ
แล้วก็ฝากขอขอบคุณ ประชาชนทุกคนแล้วก็สื่อมวลชนด้วยที่ไม่ทอดทิ้งครอบครัวนะ
ยืนยันว่าจะเดินหน้าพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับคดีนี้ต่อไป
แต่ทางตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวไปย้อนดูสำนวนให้ใหม่ตั้งแต่ต้นทางเรื่องของพยานหลักฐานต่างด้วย